จริงๆแล้วการออกเสียงประชามติครั้งนี้นะคะทุกคะแนนเสียงมีค่า
มีความหมายแต่ถ้าเกิดว่าลงลึกไปดูที่กรุงเทพมหานครกรุงเทพ
มหานครเคยเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ผ่านการออกเสียงประชามติแล้วก็ถูกประกาศใช้มาแล้วนะคะ
แต่ถ้าถามว่าคนกรุงเทพวันนี้มีความตื่นตัวมากน้อยแค่ไหน

กรุงเทพมหานครถือเป็นอีกจังหวัดหนึ่ง
ที่เป็นตัวแปรสำคัญของคะแนนเสียงประชามติ

เพราะเป็นจังหวัดที่มีจำนวนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงมาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ
ถึง สี่ล้านสี่แสนแปดหมื่นสามพันเจ็ดสิบห้า คน
จากผู้มีสิทธิ์ทั่วประเทศกว่า ห้าสิบ ล้านคน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจึงลงพื้นที่สำรวจความตื่นตัว
และการรับรู้ถึงเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูลของคนกลุ่มนี้พบว่า
คนกรุงเทพบางส่วนเตรียมออกไปใช้สิทธิ์ตามหน้าที่
แต่ไม่ค่อยรับรู้หรือเข้าใจสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญเท่าไหร่

เนื้อหาเป็นศัพท์ทางกฎหมายเข้าใจยาก
ขณะที่บางส่วนไม่สนใจศึกษา

ตัวร่างเนี่ยผมว่าพูดตรงคือไม่ได้ศึกษา
แต่แบบผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าตัวนี้
ถ้าเราไม่ไปลงมติไม่ไปรับอะไรอย่างนี้
ประเทศมันก็ไม่ได้เดินหน้าไปไหนถูกไหมครับผม
มันก็วนกลับมาทำอย่างนี้อยู่เรื่อยถูกไหมฮะเออ

คือต้องบอกตัวผมเองผมไม่ค่อยจะสนใจทางนี้ด้วยไง
แล้วก็บวกกับไอ้เนื้อหามันค่อนข้างจะ

สำหรับผมก็จะรู้จาก โปรชัวร์แนะนำของรัฐบาล
ที่ที่ส่งมาประชาสัมพันธ์มากกว่า
เพราะว่าโดย โดยการใช้ชีวิตปกติประจำวันก็ทำงานเป็นส่วนใหญ่
จะเข้าไปศึกษาด้วยตัวเองก็ไม่มีเวลา
ก็จะรู้เนื้อหาที่เขาสรุปมา
จากจากเอกสารที่เขาส่งมา
ก็รู้คงไม่รู้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ว่าพอจะตัดสินใจได้

แล้วนอกเหนือจากว่าจะต้องออกไปรับไม่รับแล้วเนี่ย
รู้ไหมว่าเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูลเนี่ย
มันมีแบบสาระสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรายังไง
ไม่ทราบเลยค่ะ

ว่าเราจะไปแล้วรับหรือไม่รับอะ
ต้องถามคนรอบข้างอีกที
เพราะเผลอเขาฟังมาให้เขาอธิบายให้ฟัง
ตามนั้นค่ะ

ซึ่งกรุงเทพมหานครมีจำนวนผู้มีสิทธิ์ออกเสียง

มาใช้สิทธิ์จำนวน สองล้านสองแสนสองหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบแปด คน
เห็นชอบจำนวน หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน
ไม่เห็นชอบ เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด คน

ที่ทำให้รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผ่านประชามติ

กรุงเทพมหานครมีจำนวนผู้มีสิทธิ์ออกเสียง
เพิ่มจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สามแสนสองหมื่นสี่พันสามสิบห้า คน
รองลงมาคือนครราชศรีมา
ขอนแก่น อุบลราชธานี และจังหวัดเชียงใหม่

คนกรุงเทพมหานครจะตื่นตัวและออกไป
ใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติในครั้งนี้มากน้อยแค่ไหน
เพราะนั่นหมายถึงคำตอบที่จะชี้ทิศทาง
และอนาคตของประเทศไทยด้วย
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน